ปราจีนบุรีครับ อยากให้ตั้งใจฟังดี ค่ะ
จะได้เห็นว่าไอ้ปัญหายาเสพติดที่มันแก้ไม่หายสักทีเนี่ย

ผู้ชายคนนี้นะ จับลูกสะพ้ายอะ ค่ะ
ขังไว้ในบ้าน หวังจะข่มขืนครับ

เคยโดนจับมาแล้วถูกปล่อยออกมา

แล้วก็มีอาการคุ้มข้างแบบนี้ทุกทีเลย
ขนาดภรรยายังบอกเลยไม่รู้นะเจ้าหน้าที่พอจับเขาไปแล้วอะ

ยังดีนะคุณผู้ชมเหตุการณ์นี้ช่วยตัวลูกสะพ้ายออกมาได้ครับ

ปล่อยเถอะปล่อยเขาเถอะ สุดท้ายก็

ตัวลูกสะพ้ายก็ปลอดภัยนะคุณผู้ชมฮะ
เหตุเกิดเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาในบ้านที่ตำบลหนองแก้ว
อำเภอประจันตคามจังหวัดปลาจีนบุรี
โชคหรือว่าคนที่ก่อเหตุเนี่ยเป็นสามีของเจ้าของบ้านนะ
อายุสามสิบเจ็ดปีคลุ้มคลั่งครับ จับลูกสะพ้ายอายุสิบห้าปี

ขังไว้ในบ้านเลยตั้งแต่ช่วงเย็นจนถึงกลางดึก วันเสาร์ครับ
เด็กก็กรีดร้องกรีดร้องอย่างที่เราได้ยินเสียงเลย
ผู้ใหญ่บ้านเขารับแจ้งเรื่องนี้จากภรรยาผู้ก่อเหตุคุณผู้ชมฮะ
ผู้ใหญ่บ้านก็เลยพากลุ่มชาวบ้านไปกดดันด้วย

แล้วก็ประสานตำรวจมาช่วยเหลืออีกแรงหนึ่ง
สุดท้ายผู้ก่อเหตุยอมก็ได้ปล่อยตัวน้องผู้หญิงคนนั้นออกมาครับ
สุดท้ายโชคเนี่ยคุณผู้ชมฮะ จะวิ่งหลบหนีไปนะ
แต่ตำรวจไล่ติดตามไปจับตัวมาได้ครับ
ต้องมาถามภรรยาคนก่อเหตุซะหน่อยมันยังไงในโชค
ภรรยาเขาเล่าให้ฟังเขายอมรับว่าไอ้โชค
สามีเธอเนี่ยติดยาเสพติดโดนจับมาแล้ว เจ็ดแปด ครั้งนะ
แต่เธอก็ไม่รู้ว่าหลังเจ้าหน้าที่จับตัวผัวของเธอไปแล้ว
ได้นำผัวเธอไปบำบัดรักษาหรือไม่นะ
เพราะปล่อยตัวมาทีไรก็เป็นแบบนี้
สามีก็คลุ้มคลั่งแบบนี้ตลอดเลย ค่ะ
ไปถามอดีตลูกสะพ้ายที่โดนกักขังไว้

ผู้ก่อเหตุโทรมาหาบอกให้เธอแวะไปเอาสร้อยพระที่บ้านหน้าออกอุบาย
พอเธอไปถึงแล้วผู้ก่อเหตุหลอกให้เธอเข้าไปในบ้าน
แล้วก็กักขังเธอไว้ พยายามจะข่มขืนและทำร้ายร่างกายเธอด้วยคุณผู้ชมฮะ

แล้วก็ยืนยันนะว่า
เดี๋ยวเถอะไอ้โชคเนี่ยจะดำเนินคดีแน่นอนจนถึงที่สุดเลยครับ
เหมือนที่ภรรยาผู้ก่อเหตุเขาตั้งคำถามว่า
เอาตัวไปแล้วได้เอาไปบำบัดหรือเปล่า
ทำไมปล่อยออกมาทีไรคุ้มคลั่งแบบนี้ทุกทีเลย